ยังจำหมูหยองได้ไหมที่เป็นเยาวชนแล้วก็ไปก่อเหตุ
โดยการที่ไปฆ่าฝังดินหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีที่ชัยภูมิ
น้องรันนะฮะใช่ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านคือมีการควบคุมตัวไปที่สถานพินิษฐ์ที่นครราชศรีมา
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางตำรวจชัยภูมิเนี่ย
ก็ต้องนำตัวหมูหยองมาควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำจังหวัดชายภูมิ
เหตุผลที่ต้องนำตัวมาควบคุมที่เรือนจำเนี่ย
เพราะว่าทางสถานพินิษฐ์แจ้งมาบอกว่าหมูหยองก้าวร้าว
แล้วก็ยากแก่การควบคุมเอาไว้ในสถานพินิษฐ์นะคะ
คือพูดง่ายคือเอาไม่อยู่แล้ว
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทนัทพลกิ่งโชครองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิ

หลังจากที่ได้รับแจ้งจากสถานพินิษฐ์จังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ไม่สามารถที่จะรับตัวเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี ผู้ต้องหาฆ่านายนิรันดร์สร้อยสูงเนิน
ที่ถูกจับกลุ่มได้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
โดยบอกนะคะบอกว่าไม่สามารถที่จะควบคุมตัวได้อยู่แล้ว
เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม
ทางสถานพินิษฐ์จังหวัดนครราชศรีมา
ก็บอกว่าเยาวชนชายคนนี้มีพฤติกรรมก้าวร้าว
ยากแก่การควบคุมเอาไว้ในสถานพินิษฐ์

ขออำนาจศาลเยาวชนจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าให้นำตัวหมูหยองไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งทางศาลเยาวชนเองก็อนุญาตตามคำขอของสถานพินิษฐ์
และตอนนี้ผู้ต้องหาก็ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในเรือนจำ

คดีนี้เกิดขึ้นที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนี่คือเป็นภาพของการทำแผน

คดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิเนี่ย
จับกลุ่มนายวัชระหรือว่าน็อตสาแก้วอายุ ยี่สิบสอง ปี
ได้ที่หอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมิ

แล้วก็สารภาพว่าร่วมกันกับน้องชายก็คือหมูหยอง
โดยนายวัชระก็ให้การนะคะบอกว่าผู้ที่ใช้มีดแทงนายนิรันดร์เนี่ย

หลังจากที่ก่อเหตุก็ช่วยกันนำศพไปเผา
แล้วก็ฝังอยู่ที่ป่ายูคาหลังหมู่บ้านโศกตลับ
ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองชายภูมิ
แล้วก็ ยี่สิบแปด เมษายนตำรวจจับกลุ่มตัว

ซึ่งผู้ต้องหาก็รับสารภาพแบบไม่สะทกสถานนะ
คือเขาถามไงว่า
ฆ่าคนมันเหมือนกับฆ่ามด

เขาบอกว่าจริงฆ่าคนก็เหมือนฆ่ามดตัวหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งชีวิตเท่ากัน
พอถามต่อว่าจะไปกราบขอโทษพ่อแม่ของผู้ตายไหม

ตอบแบบหัวจิตหัวใจนี่คือไม่มีเลยนะ
ใช่คนวิภาควิจารณ์กันเพียบเลยนะคะในโลกโซเชียล
แล้วก็หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวส่งสถานพินิษฐ์

เพราะว่าตามหลักแล้วตามกฎหมาย
ผู้ต้องหาเขาจะจริงจะครบ สิบแปด มิถุนายนปีนี้
ดังนั้นคือยังเป็นเยาวชนอยู่

ค่ะ มันเสียใจน่าเจ็บใจ
ตรงคำพูดที่คุณอริยาเล่าให้ฟังนี่แหละ
ว่าชีวิตคนเท่ากับชีวิตมดแหมมันโอ้โห นะ
แล้วคือไม่ขอโทษด้วยเพราะขอโทษเขาก็ไม่ฟื้น

เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เล่าสู่กันฟัง